การเลือกตั้งสสในครั้งนี้มีนักการเมืองมีคนรุ่นใหม่เข้าสู่สนามการเมืองเยอะนะครับ
วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับคนรุ่นใหม่ของพรรคพลังประชารัฐนะครับ
เราจะไปดูว่าแนวคิดอุดมการแล้วก็ท่าทีของพลังคนรุ่นใหม่ของพรรคพลังประชารัฐนั้นจะเป็นอย่างไร

วันนี้เนี่ย การเข้ามาสู่การเมืองมันไม่ได้เหมือนกับว่าเข้ามาสู้รบปรบมือกับใคร
แต่เข้ามาเพราะว่าเราเห็นว่า เอ๊ะ ในเมื่อบทบาทของทุกๆคนเนี่ยทำหน้าที่แตกต่างหลากหลายกัน

คิดว่าน่าจะเหมาะสมที่อยากจะเข้ามาให้เป็นตัวเลือกหนึ่ง

มีโอกาสในการจะใช้ความรู้ความสามารถให้เกิดประโยชน์บ้าง
คือผมสนใจเรื่องการศึกษานะครับ
ผมเป็นอาจารย์มาตลอด สิบเอ็ด ปีนะครับ
ผมก็เห็นถึงปัญหาถึงความเป็นไปได้ในการปฏิรูประบบการศึกษานะครับ
ก็เลยบอกคุณหนุ่มว่าผมว่าผมพร้อม
ผมอยากที่จะเป็นส่วนหนึ่งในทีมที่จะช่วยกัน เปลี่ยนประเทศนะครับ
ให้ให้ไปข้างหน้าได้ครับผม
เหตุผลของสองคนรุ่นใหม่จากพรรคพลังประชารัฐ
อย่างนายไกรเสริมโตทัพเที่ยง
นักธุรกิจหนุ่มทายาทเจ้าของบริษัทผลิตภัณฑ์อาหารชื่อดัง
และนายนฤทธิ์ พลานุรักษ์ ประธานกรรมการบริหาร และเจ้าของธุรกิจอสังหาริม
พ รวมไปถึงอาจารย์ด้านการออกแบบสถาปัตยกรรม ในการก้าวสู่สนามการเมืองเป็นครั้งแรกในชีวิต เพื่อใช้ประสบการณ์และความถนัดส่วนตัว
ทั้งด้านธุรกิจสตาร์ทอัพด้านวิชาการด้านการศึกษา
เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนประเทศชาติ

ซึ่งการตัดสินใจเลือกพักพลังประชารัฐ
เพราะให้โอกาสและพื้นที่กับคนรุ่นใหม่
ส่วนจะได้ลงสมัครสอสอหรือไม่

พลังประชารัฐเนี่ยนะครับเป็นคือเป็นพรรคที่เปิดโอกาส นะครับ
แล้วเขามีพื้นที่ให้กับคนรุ่นที่อยากจะเข้ามาใหม่ๆ

ที่อยากจะเห็นประเทศเรา มุ่งทะยานขึ้นไปข้างหน้านะครับ

เหมาะสมที่เราอยากจะเข้ามาร่วมอยู่กับ
เป็นส่วนหนึ่งของทีมของทีมที่จะเข้ามาช่วยกัน

การลงสมัครสอสอก็มีความสนใจนะครับมีความสนใจนะครับ

การตัดสินใจหรือว่าความเหมาะสม
ซึ่งทางพรรคก็คงเขาจะต้องมีการพิจารณาหลากหลายด้าน

เป็นพรรคที่รู้สึกว่าเสียงของคนรุ่นใหม่เนี่ยมีความหมาย
แล้วก็ผู้บริหารพรรคหลายๆท่าน
พร้อมรับฟังความคิดเห็นของคนรุ่นใหม่
เพื่อนำเอาไอเดียไปพัฒนาไปเป็นนโยบายของพรรคนะครับ

ผมก็ยินดีที่จะเป็นตัวแทนของประชาชนนะครับ
แต่ว่า ทั้งหมดทั้งปวงแล้วยังยังไม่สามารถ confirm ได้

ในฐานะคนรุ่นใหม่พวกเขาเชื่อว่า
จะเป็นอีกหนึ่งความหวังและทางเลือกให้กับประชาชนได้บ้าง
ที่สำคัญอยากสร้างการเมือง
ในรูปแบบที่ทุกคนก้าวข้ามความขัดแย้ง

ด้วยการนำความถนัดของแต่ละพักแต่ละคน
มาช่วยทำประโยชน์เพื่อประเทศของเรา ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน